อันนี้คุณเบลล่านะคะแล้วก็น้องเวียค่ะพี่เวีย
จะบอกว่าน้องเบลล่ากับพี่เวียก็รับรางวัลค่ะ
ซึ่งเบลล่ารับรางวัลเสร็จปุ๊บนะคะก็โดนเมาส์คุณผู้ชม
บอกว่าตอนนี้ดังแล้วก็เป็นนางเอกเบอร์แรงโอ้โห ชุดน่ารักจังเลยอะ
ลังการงานสร้างมากได้รางวัลขวัญใจนะคะ
ขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงนะคะซึ่งมีข่าวเมาส์ค่ะ
ตั้งแต่ดังเนี่ยคือเลือกพระเอกละครเรื่องใหม่ที่ไม่เล่นเพราะพระเอกไม่โดนใจ
ไม่เอาอเล็กธีรโอ้โหไปกันใหญ่นะคะรวมไปถึงบอกว่า
ตอนนี้เบลล่าเวลาอยู่กองนะคะตัวประกอบถ้าใครจะมาขอถ่ายรูปนางเซโนนะคะ
ตึงหน้าใสเลยโอ้โหโดนข่าวโจมตีหนักขนาดนี้นะคะเบลล่าก็บอกยั่นค่ะ
ก็ชี้แจงเลยนะคะว่าเบลล่าก็ยังเป็นเบลล่าแบบนี้เหมือนเดิม
ต่อให้จะโดนข่าวขนาดไหนไปฟังเธอให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องนี้เลยค่ะ
การเลือกพระเอกหรือการเลือกเรื่องเนี่ย ไม่เกิดกับเบลแน่นอนค่ะเรื่องอะไรแบบนี้คือไม่เกิดกับเบลแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เบลก็เข้าใจแล้วเบลก็ยอมรับในทุกในทุกคำเขาเรียกว่าอะไรอะในทุกคำคำคำอะไรต่างคือเบลก็คือเบลรู้ตัวของเบลอยู่แล้วอะค่ะ
ว่าเบลเป็นยังไงแล้วเบลก็อยากจะเออก็อยากจะตั้งใจทำงานทำผลงานของเบลออกไป เรื่อยอย่างนี้มากกว่า
สำหรับของละครเนี่ยเบลชี้แจงเบลแจ้งกับทางผู้ใหญ่ช่องกับทางผู้จัดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ซึ่งทุกคนก็น่ารักแล้วก็เข้าใจเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะพี่เวียก็มารับรางวัลอย่างที่บอกก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ บอกว่าผ่านกันมาขนาดนี้แล้ว แล้วพี่เวียตบท้ายบอกว่ามีอะไรให้ช่วยบอกจ้า

ไปฟังเฮียเลยค่ะเมื่อวานก็รับรางวัลด้วยนะคะ

หวานจังเลยอะ
เรื่องเรื่องเรื่องข่าวลบต่างๆมันมันสามารถเข้ามาได้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า จริงไม่จริงอันนี้เราเราเราเชื่อว่าฝั่งเราน่าจะโอเคผมก็ไม่รู้นะก็ no comment อะแต่คือถ้าเขาแบบต้องการกำลังใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเห็นเขาก็ยังรู้สึกก็เข้มแข็งอะเขาก็ยังไม่เห็นท่าทีที่ที่ที่เครียดอะไรที่เห็นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังยิ้มยัง
ทำงานได้เต็มที่โอ้โหมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอก